สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาคภูมิมาพบกันเร็วหน่อยนะครับเราพบกัน สิบห้านาฬิกานะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะฟังศาลรัฐธรรมนูญที่อ่านคำวินิจฉัยกรณีการเป็นนายกครบแปดปีหรือยังของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับศาลนัดเวลา สิบห้านาฬิกา หลังจากที่ฟังคำวินิจฉัยจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
การเมืองไทยจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าผลจะออกมายังไงเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป เราพักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยคือถ้าเป็นไปตามเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกเอาไว้เนี่ยคือเวลา สิบห้านาฬิกาในการนัดอ่านคำวินิจฉัย ซึ่งแนวทางต่างๆเชื่อว่าท่านติดตามข้อมูลข่าวสารกันมาตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะออกแนวไหนก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวสักครู่คงได้ฟังพร้อมกันอีกสักครู่กลับมาครับ
เรากำลังรอสัญญาณจากศาลรัฐธรรมนูญอยู่นะครับวันนี้ศาลนัดอ่านคำวินิจฉัยเวลา สิบห้านาฬิกานะครับหลังจากที่สสพรรคฝ่ายค้าน ได้ยื่นคำร้องขอให้วินิจฉัยตีความเอาไว้เกี่ยวกับการเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่ง วันนี้เนี่ยนะฮะจะได้ทราบกันว่า ผลที่ออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไร
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกครบแปดปีแล้ว หรือว่ายังสามารถเป็นนายกได้ต่อ
ตามที่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุเอาไว้ว่าจะเป็นนายกรวมเกิน แปด ปีไม่ได้เนี่ยนะฮะ
จะเป็นได้ต่ออีกสองปีหรือเป็นได้ต่ออีกสี่ปี
จะเป็นถึงปีหกแปดหรือถึงปีสองห้าเจ็ดศูนย์เดี๋ยวคงได้ฟังพร้อมกันนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูล
เพื่อฟังคำวินิจฉัยด้วยตัวเองนะครับมีตัวแทนที่เป็นทีมกฎหมายเนี่ยไปฟังแทนนะฮะ
ขณะเดียวกันถ้าฟังจากคำร้องของทางพรรคฝ่ายค้านที่ยื่นไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือพักฝ่ายค้านเนี่ย ยื่นถามไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่า
การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถือว่าครบวาระแปดปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือไม่
ทางพรรคฝ่ายค้านเนี่ย ระบุไปในคำร้องนะครับโดยบอกว่าตามข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ย
ฝ่ายค้านมองว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเริ่มต้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องฟังตุลาการ เก้า ท่าน
ตุลาการสารรัฐธรรมนูญว่าท่านจะมีคำวินิจฉัยออกมาอย่างไร
นี่คือภาพล่าสุด จากทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
นั่นเท่ากับว่าเรากำลังรอการ ขึ้นบัลลังก์เพื่ออ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ
ก่อนหน้านี้ย้อนไปคือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เก้าต่อ ศูนย์
ในการรับคำร้องไว้วินิจฉัยนะฮะตามที่ภาคฝ่ายค้านยื่นเรื่องมา
วันนั้นศาลท่านก็มีมติ ห้าต่อ
ด้วย ให้พลเอกประยุทธ์ หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา
ขณะเดียวกันก็ขอให้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน
วันนี้จะได้ฟังพร้อมกันเลยนะฮะตอนนี้ศาลจะเริ่มอ่านคำวินิจฉัยแล้วนะครับ

ลงตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่หรือไม่
เจ้าหน้าที่วันนี้มีใครมาบ้างครับ
ศาลรัฐธรรมนูญ และตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กับผมนายสรลักษณ์เลี่ยมสุวรรณนักวิชาการคดีรัฐธรรมนูญชำนาญการ ขอรายงานการมาศาลของผู้ร้องและผู้ถูกร้องดังนี้
ในวันนี้ผู้ร้องประธานสภาผู้แทนราษฎร มอบหมายให้ นายเจต อนุกูลโภคารัตน์ ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานประสานการเมืองและรับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้แทนมาศาล
ผู้ถูกร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มอบหมายให้พลตรีวิระโรจนวาท เป็นผู้แทนมาศาล
บัดนี้ทุกฝ่ายพร้อมรับฟังการอ่านคำวินิจฉัยแล้วครับ
ศาลได้มอบหมายให้ท่านอุดมสิทธิวิรัตธรรม ท่านจิรนิตหวานนท์และท่านปัญญาอุตสาชน ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้อ่านคำวินิจฉัย

ศาลจะอ่านเฉพาะในส่วนของพิจารณา
แล้วเห็นว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งบัญญัติว่า
ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่ออนุมาตราหนึ่งตายอนุมาตราสองลาออกอนุมาตราสามสภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจ
อนุมาตราสี่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อย
อนุมาตราห้าการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกหรือมาตราหนึ่งร้อยแปด
อนุมาตราหกมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ด

นอกจากเหตุที่ทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามวรรคหนึ่งแล้ว
ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดเวลาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ด้วย
โดยมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บัญญัติว่า
นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้
ทั้งนี้ไม่ว่าเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่
แต่ไม่ให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปหลังพ้นจากตำแหน่ง
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคหนึ่งบัญญัติว่า
พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกินสามสิบห้าคน

มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน

นายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบนซึ่งสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า

มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคหนึ่งบัญญัติว่า
ซึ่งมีคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้าม
ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ
และเป็นผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด
เฉพาะจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง
ที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

เท่ามีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร

การเสนอชื่อตามวรรคหนึ่งต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร

มติของสภาผู้แทนราษฎรได้เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องกระทำโดยการลงคะแนนโดยเปิดเผย
และมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด

และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งบัญญัติว่า
ในระหว่าง ห้า ปีแรกนับแต่ที่วันมีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้
การให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี

เว้นแต่การพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวรรคหนึ่ง
ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
และมติที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวรรคสาม
ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา

หากมีกรณีไม่อาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้
ตามมาตราแปดสิบแปดไม่ว่าด้วยเหตุใด
และสมาชิกของทั้งสองสภารวมกันจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาเข้ายื่นเสนอต่อ
ขอให้รัฐสภามีมติยกเว้นเพื่อไม่ต้องชัด
ชื่อนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ ตามมาตราแปดสิบแปดในกรณีเช่นนั้น ให้ประธานรัฐสภาจัดให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาโดยพลัน
และในกรณีรัฐสภามีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า
สองในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาให้ยกเว้นได้

โดยจะเสนอชื่อของผู้อยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด หรือไม่ก็ได้
ซึ่งแตกต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับอื่น
จากบุคคลที่พรรคการเมืองแจ้งรายชื่อไว้ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนการเลือกตั้ง
โดยจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดด้วย
จึงเป็นหลักการสำคัญประการหนึ่งการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นเมื่อผู้ถูกร้องได้รับความเห็นชอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าประกอบมาตราสองร้อยเจ็ด
และได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว
โดยเฉพาะเงื่อนไขในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคหนึ่งที่บัญญัติว่า
ให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้ง
เป็นนายกรัฐมนตรีจากบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ
ของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
ไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
คือบุคคลที่รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
จะต้องเป็นผู้ที่มีอยู่ในบัญชีรายชื่อ

เฉพาะจากบัญชีรายชื่อของ พรรคการเมือง
ที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
ผู้ถูกร้องได้รับพระบรมราชโองการ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพัน
มาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
มติของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
และสภานิติบัญญัติแห่งชาติมาจาก
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ถวายคำแนะนำเห็นได้ว่า
ผู้ถูกร้องไม่ใช่นายกรัฐมนตรี
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

ซึ่งต้องมีที่มาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสอง กล่าวคือได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร แต่อย่างไรก็ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า
ให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้
จนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้จะเข้ารับหน้าที่
และให้นำความในมาตรา สองร้อยหกสิบสาม วรรคสาม มาใช้บังคับแก่การดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยโดยอนุโลม
วรรคสองบัญญัติว่ารัฐมนตรีตามวรรคหนึ่งนอกจากต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่บัญญัติไว้สำหรับรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อย
ยกเว้น อนุมาตราหกเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับมาตรา เก้าสิบแปด อนุมาตรา สิบสอง อนุมาตรา สิบสาม อนุมาตรา สิบสี่ และอนุมาตรา สิบห้า
และต้องพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยกเว้น อนุมาตรา สาม และอนุมาตรา สี่
แต่ในกรณีตามอนุมาตราสี่
เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับมาตรา เก้าสิบแปด อนุมาตรา สิบสอง อนุมาตรา สิบสาม อนุมาตรา สิบสี่ และอนุมาตรา สิบห้า
และยกเว้นมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อนุมาตรา ห้า เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อนุมาตรา หนึ่ง
วรรคสามบัญญัติว่าการดำเนินการแต่งตั้งรัฐมนตรี ในระหว่างเวลาตามวรรคหนึ่ง
ให้ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพัน
ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้า
มาใช้บังคับแก่การสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของรัฐมนตรีตามวรรคหนึ่งและวรรคสามด้วยโดยอนุโลม
กรณีจึงมีปัญหาต้องพิจารณาต่อไปว่า
จะถือว่าคณะรัฐมนตรีซึ่งมีผู้ถูกร้องเป็นนายกรัฐมนตรี
บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น
เป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐมนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยหรือไม่
พิเคราะห์แล้วเห็นว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคหนึ่ง
เป็นบทบัญญัติที่มีความมุ่งหมายสองประการ
ความมุ่งหมายประการแรกเพื่อให้บทบัญญัติที่ยืนยันถึงหลักความต่อเนื่องของคณะรัฐมนตรี
กล่าวคือแม้คณะรัฐมนตรีซึ่งมีผู้ถูกร้องเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับอื่น
อยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้บังคับ
ประกาศใช้บังคับเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว
ต้องถือว่าคณะรัฐมนตรีซึ่งแม้จะเข้าสู่ตำแหน่งโดยรัฐมนตรีฉบับอื่นก็โดยรัฐธรรมนูญฉบับอื่นก็ตาม
ย่อมเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ

อันเป็นวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพัน
ส่วนความมุ่งหมายประการที่สอง
เพื่อนำกฎเกณฑ์ของรัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้บังคับใหม่
ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาใช้บังคับแก่
คณะรัฐมนตรีที่มีอยู่ก่อน
วันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ด้วย
ซึ่งเป็นไปตามหลักทั่วไปที่
คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดิน
อยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้
ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่ประกาศขึ้นมาใหม่ทุกประการทันที
เว้นแต่ในบทเฉพาะกาลนั้นจะมีข้อยกเว้นว่า
มิให้นำเรื่องใดมาใช้บังคับแก่คณะรัฐมนตรี
ที่บริหารราชการแผ่นดิน
อยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้
ดังปรากฏในมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคสอง

เป็นการบัญญัติข้อยกเว้นไว้ในบางเรื่องเท่านั้น
ดังนั้นหากไม่ได้มีการบรรยัติยกเว้นบทบัญญัติในเรื่องใดไว้
ก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในเรื่องนั้นๆทั้งสิ้น
ความมุ่งหมายของบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อย
จึงเป็นไปตามหลักทั่วไปของการใช้บังคับกฎหมาย
คือกฎหมายย่อมมีผลใช้บังคับนับแต่วันประกาศใช้
เมื่อรัฐธรรมนูญนี้มีผลใช้บังคับ
เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ย่อมมีความหมายว่าทุกบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญย่อมมีผลใช้บังคับ
เป็นการทั่วไปเว้นแต่ในบทเฉพาะกาล
จะมีการบัญญัติให้เรื่องใดยังไม่มีผลใช้บังคับ
ดังนั้นไม่ว่ากรณีใดเมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้า
ใช้บังคับทุกอย่างจึงต้องเริ่มนับทันที
ในเรื่องระยะเวลา แปด ปีจึงต้องเริ่มนับทันที
นับแต่วันที่รัฐธรรมนูญนี้มีผลใช้บังคับ
จากหลักกฎหมายดังกล่าวข้างต้น
จึงวินิจฉัยได้ว่าผู้ถูกร้องซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี
ที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้
เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ของรัฐธรรมนูญนี้ด้วย
สำหรับข้อกล่าวอ้างที่ว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สาม ห้าทับสองพัน
และคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการใช้กฎหมายย้อนหลัง
เพื่อเพิกถอนสิทธิทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคการเมือง
และการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
มิใช่โทษทางอาญาสามารถกระทำได้เช่นเดียวกับกรณีตามคำร้องในคดีนี้นั้น

ข้อเท็จจริงตามคำวินิจฉัยดังกล่าวเป็นกรณีเกี่ยวกับพรรคการเมือง
กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมือง
อันเป็นเหตุให้ถูกยุบพรรคและเป็นผลให้กรรมการบริหารพรรคการเมือง

และเป็นกรณีลักษณะต้องห้ามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อันเป็นเหตุให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง และทั้งสองกรณีดังกล่าวมีบทบัญญัติของกฎหมายที่เขียนไว้โดยชัดเจนว่า
ให้มีผลย้อนหลังได้ เพราะเป็นการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายหรือขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่แรก
แต่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ใช้บังคับ
ไม่ได้บัญญัติกรณีการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีตามระยะเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ให้มีผลย้อนหลังได้
คำวินิจฉัยทั้งสองดังกล่าวจึงเป็นคนละกรณีกับข้อเท็จจริงในคดีนี้
ที่เป็นกรณีเกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามระยะเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนด
อันเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง
ซึ่งมีหลักการและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ต่างกัน จึงไม่อาจนำมาเทียบเคียงกันได้
ส่วนข้ออ้างของผู้ร้อง ที่ว่า บันทึกการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ครั้งที่ ห้าร้อย วันศุกร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุเจตนารมณ์การจำกัดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ไว้อย่างชัดเจน
ประกอบกับในการประชุมดังกล่าวประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้บังคับว่า
บุคคลใดก็ตามที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยวิธีการใดก็ตาม
ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้ประกาศใช้บังคับ
ก็สามารถนับรวมระยะเวลาดังกล่าวกับระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้
ซึ่งเมื่อนับรวมระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ต้องมีระยะเวลาไม่เกินแปดปีนั้น เห็นว่า
การประชุมดังกล่าวเป็นการประชุมเพื่อพิจารณาความมุ่งหมาย
ซึ่งเป็นเพียงการอธิบายแนวความคิดของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ในการจัดทำบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในมาตราต่างๆ

แห่งการพิจารณาภายหลังรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช
สิบ ประกาศใช้บังคับเป็นเวลาถึงหนึ่งปีห้าเดือน
ประกอบกับความเห็นของประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
และรองประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญคนที่หนึ่ง
มิได้นำไประบุไว้ใน

ธรรมนูญที่พิจารณาเกี่ยวกับการกำหนดระยะเวลาการดำร
ตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ไม่ปรากฏประเด็นในการพิจารณา
หรืออภิปรายเกี่ยวกับการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่า สามารถนับรวมระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้ประกาศใช้บังคับด้วย
การกำหนดเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ จึงมีความหมายเฉพาะการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
นั้น เมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้บังคับในวันที่ หก เมษายน
และผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดิน อยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ตามบทเฉพาะกาลมาตรา
สองร้อยหกสิบสี่ การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องดังกล่าว จึงเป็นการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายใต้รัฐธรรมนูญนี้ ต้องอยู่ภายใต้บังคับตามมาตรา
ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช
นับตั้งแต่วันที่ หก เมษายน
ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ยังไม่ครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรค
สี่ ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องจึงไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่
อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเสียงข้างมาก
จึงวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง ไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ศาลอ่านคำวินิจฉัย ให้คู่กรณีฟังแล้วนะครับ ทุกท่านยืนขึ้น
และให้ถือว่าคำวินิจฉัยได้อ่านโดยชอบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบ
ให้คู่กรณีคัดถ่ายสำเนาคำวินิจฉัยได้เมื่อพ้นกำหนด สิบห้า วัน นับแต่วันอ่านคำวินิจฉัย

นะครับสวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีคุณภาคภูมิครับ
ได้ฟังชัดเจนเลยไหมฮะอาจารย์ ชัดเจนฮะ

ความจริงขึ้นมาตั้งแต่ตอนท่านที่สองอ่านแล้วนะฮะ
คือพอฟังถึงท่านที่สองก็รู้แล้วว่าหลุด
จริงผมฟังท่านแรกอ่านก็รู้แล้วครับว่า

ฟังจากศาลท่านอ้างอิงมาตราไหนแบบไหนยังไง

ความคาดหมายนะครับคือว่าถ้าหากว่าท่านนายก

ครับนะครับสารท่านต้องชี้ว่า
เริ่มนับแปดปีเมื่อไหร่ อ่า

เคยมีการคาดการณ์ว่าสงสัยจะไม่ชี้หรอกครับ
ว่าเริ่มนับหกเมษาหก

หรือเริ่มนับเก้ามิถุนายนหกสอง

นะครับก่อนอันนี้พูดกันทำนองว่า

เพราะคำร้องของฝ่ายค้านที่ส่งไปเขาถามแค่ว่า

ของศาล นะครับโดยสรุปนะ อืม

บังคับของเป็นได้แค่แปดปีโดยสรุปเป็นอย่างนี้

เริ่มนับเมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้
ซึ่งก็คือ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ

ส่วนบทเฉพาะการที่บอกว่าให้

วันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ให้เป็น

คือเพื่อให้เป็นนายกมาก่อนรัฐมนูลฉบับอื่นก็เป็นนายกต่อ
แต่บทบัญญัติเรื่องแปดปีเนี่ยให้เริ่มนับณวันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้
คือบทบัญญัติเรื่อง แปดปีเนี่ยรวมแปดปีเป็นได้ไม่เกินนี้เนี่ย เป็นได้แค่แปดปี
ท่านบอกให้เริ่มต้นนับวันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ โดยสรุปเป็นอย่างนั้น
อันนั้นก็เพียงแค่ ให้เป็นรัฐมนตรีและนายกกันต่อเนื่องไปเท่านั้นเอง
สรุปคือท่านนายกก็จะเป็นนายกได้ถึง หก เมษายน สอง

นะครับก็แปลว่าแม้กระทั่งเลือกตั้ง ในปีหน้า นะครับ
ถ้าหากว่าอยู่ครบวาระ นะครับเลือกตั้งปีหน้าเนี่ย ครับ
ก็เรียกว่าก็ยังลงเป็นว่าที่นายกได้นะ
ยังได้ฮะเพียงแต่ว่าจะเป็นว่าที่นายกที่จะเป็นนายกได้ถึงแค่หกเมษายน
เพราะว่าตอนนี้วันนี้คือหกห้า อ่านี่คือคือผล อยู่ครบไม่ได้ อันนี้เราพูดถึงผลนะ ผลก็คือท่านนายกก็จะกลับมา
นั่งหัวโต๊ะคอรมอ อีกครั้งหนึ่ง การรักษาราชการ
ณตอนนี้กลับมาได้เลยไหมณวันนี้ณปัจจุบัน
จริงเมื่อมีความวินิจฉัยแล้วก็ได้เลยนะแต่ในทางปฏิบัติคงไม่เดินเข้า
นั่งรถเข้าคอรมอไทยคู่ฟ้าวันนี้ละมั้ง เพราะพรุ่งนี้ก็วันเสาร์
เพราะว่าสารท่านบอกไว้วันนั้นที่ที่มีมติในการรับคำร้องเก้าต่อศูนย์เนี่ย
มีมติห้าต่อสี่ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย ก็แปลว่าเมื่อมีคำวินิจฉัยแล้ว

ณขณะนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยมีคำวินิจฉัยแล้ว
คือหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย

เพียงแต่ว่า ตามที่ผมเรียนมานะครับ
เสียงข้างมากคือห้าท่านขึ้นไปในเก้าท่าน
แต่เราไม่รู้เสียงข้างมากเนี่ย
หรือยังไงเราไม่ทราบต้องรอฟังต่อไป
อาจารย์ลองลองอธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อย
คือถ้าตาม เนี่ย
หน้าที่เราฟังนะขนาดนี้คือข้างกลาง
ใช่ไหมฮะและยังไม่ได้บอกมติออกมาว่ามติที่ออกมาตรงคำ
เริ่มนับเมื่อหกเมษายนสองห้าหกศูนย์เนี่ย
เรายังไม่รู้ว่าแต่ละท่าน ใครลงมติแบบไหนยังไงยังไม่รู้ยังไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่านี่คือ อาจจะเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์ก็ได้
อาจจะเท่าไหร่ก็ได้ ใช่ครับไม่เอกฉันท์หรอกเขาบอกใช้เสียงข้างมาก
เสียงข้างมาก เมื่อกี้ชัดเจนว่า โดยเสียงข้างมาก
แสดงว่าจะต้องมีคนที่ เสียงข้างมากก็ต้องแปด
เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่ทราบเพราะว่าท่านไม่ได้บอกท่านบอกให้เสียงข้างมาก
ว่าง่ายคือก็จะมีคนเห็นต่างไปจากคำวินิจฉัยนี้
ซึ่งเราไม่ทราบว่าจะมีหนึ่งคนสองคนสามคนหรือสี่คนที่เป็นเสียงข้างน้อย
ซึ่งเดี๋ยวเราจะทราบเพราะเดี๋ยวท่านจะต้องมีคำ คือเสียงข้างมาก
คือก็ ห้า หกเจ็ดแปดได้ถึงแปดเลย คนก็คาดการณ์ว่าคงจะเป็นห้าสี่หรือหกสามส่วนตัว ออกมาอืม
ก็คงต้องรอฟังกันน่าจะเป็นหกสามหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับรอฟังกันอยู่
ทีนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะครับเรื่องของผลนะรู้แล้ว นะครับ
ตอนนี้ก็มีคำวินิจฉัยแล้วใช่ครับยกคำร้องนะครับ
แล้วก็แปลว่าท่านนายกก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
แล้วก็อยู่ได้จนถึง เดือนเมษายน วันที่หก ปีหก แปดก็แปลว่าอยู่ได้จนครบวาระปีหกแปด เมษายนหก เมษายน สองห้าหกแปด
ส่วนท่านจะ ยุบสภาก่อนหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ท่าน ท่านเป็นต่อได้ถึงหกเมษายนหกแปด
นั่นหมายถึงว่าต่อให้มีการเลือกตั้งท่านก็ยังเป็นว่าที่นายกได้อีกทีหนึ่ง
วาระสภาชุดนี้จะ หมด วาระสภาชุดนี้จะหมด ในอีกสองปีอะ
สมมติว่า อยู่ครบวาระนะกก ตประกาศมาแล้ว เลือกตั้ง ภายใน สี่สิบห้าวันหลังยุบหลังครบวาระเนี่ย มีนาคมหกหก ยี่สิบสี่มีนาคมหก หก
ก็คือวันอาทิตย์สุดท้ายที่ไกลสุดคือเจ็ดพฤษภาคม ก็แปลท่านนายกเป็นนายกได้อีกได้อีก หนึ่งปีกับ สิบเอ็ดเดือน
หรือสองปีพูดกลมๆถ้าจะเป็นว่าที่นายกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่พูดในแง่ของผลนะครับส่วนเป็นได้หรือไม่อีกข้อหนึ่งทีนี้ ทีนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ
คุณภาคภูมิครับ ที่ผมบอกว่า ผมฟังท่านแรกอ่านเนี่ยก็รู้แล้วว่าท่านนายกจะไม่พ้นตำแหน่ง ยังไงฮะอาจารย์
อันนี้จริงนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมนั่งฟังอยู่อาจารย์ปริญญา

ดูจากสถิติพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ดูจากแนวทางของแต่ละท่านที่อ่าน
ในการวินิจฉัยในคดีพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมา

เมื่อท่านแรกอ่านเนี่ยท่านอุดมใช่ไหมฮะ

ท่านบอกว่าความเป็นนายกตามรัฐมนูล
ที่อยู่ในบังคับของมาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่เนี่ย

ก็คือต้องให้สภาผู้แทนเป็นคนเลือก

ก็แปลว่าต้องเป็นมาตามรัฐธรรมนูญหกสิบ

พอท่านอ้างมาตราหนึ่งห้าเก้าปุ๊บเรารู้เลย
เพราะหนึ่งห้าเก้าคือเรื่องการเลือกนายกโดยสภาผู้แทน
แล้วท่านก็บอกว่าทีนี้ตามบทเฉพาะการเนี่ยนะครับ

เลือกในที่ประชุมของรัฐสภาอ่าใช่
เรารู้แล้วท่านกำลังจะบอกว่า

เริ่มนับเมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้แน่เลย

เพราะว่านายกของพลเอกประยุทธ์ตอนที่เป็นตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
จะไม่ได้เป็นระบบของปีหกศูนย์ใช่ครับ

ถ้าจะกล่าวโดยรวบรัดที่สุด นะครับ

เริ่มนับเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้

เหตุผลเนี่ยผมก็ตั้งผมก็รอฟังนะครับ

แต่ว่าท่านท่านไม่ได้พูดถึง

อันที่หนึ่งคือประเด็นเรื่อง ของ

บันทึกกรทเนี่ยท่านท่านพูดนะครับ

เป็นบันทึก ที่เกิดจากการประชุมเรื่องเจตนารมณ์

ซึ่งเป็นการประชุมหลังรัฐธรรมนูญประกาศใช้ไปแล้วหนึ่งปี

แล้วซึ่งเป็นความเห็นของประธานกับ

ที่เห็นว่าให้นับรวมเวลาก่อนรัฐประกาศใช้เข้ามาด้วยเนี่ย

ดังนั้นสรุปคือ คือไม่ ไม่รับฟังในข้อนั้นนะครับ

รอฟังอยู่แล้วไม่ได้ยินเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งก็คือ
กรณีของคุณศิระเจนจาคะเนี่ยไม่มีการพูดข้อนี้
คือหมายถึงว่าท่านไม่ได้ท่านไม่ได้แก้ข้อ
ที่ทางฝ่ายค้านเขายื่นไปทุกข้อ
แต่ท่านพูดเรื่องภาคการเมืองนะใช่ไหมท่านใช่ไง

ท่านพูดอย่างนี้คือเรื่องพักการเมืองเคยมีกรณีใช่ไหมครับ
ที่มีการตัดสิทธิ์เลือกตั้งห้าปีสิบปีจำได้ไหมครับ

เพราะหลักเกณฑ์เรื่องการตัดสิทธิ์เลือกตั้งมันมาทีหลัง
การกระทำที่ทำให้ไม่เป็นเหตุในการยุบพรรค
ท่านบอกว่าที่ย้อนหลังได้เพราะว่าเขียนว่าย้อนหลังได้
แต่ฉบับนี้เนี่ยไม่ได้เขียนว่าย้อนหลังได้จึงไม่ย้อนหลัง

ทีนี้ประเด็นคือเคสของคุณศิระเจนจาคะเนี่ย

เพราะว่า ความผิดที่ทำให้ถูกสารพิพากษาจำคุกเนี่ย
ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ถ้าพ้นโทษพ้นระยะเวลามาแล้วสิบปีก็สมัครสอสอได้
แต่ว่ารัฐมนูลหกสิบในความผิดบางประเภทเนี่ยสมัครสอสอไม่ได้ตลอดชีพ

ว่าให้ใช้บังคับย้อนหลังกับคดีที่เกิดมาก่อน
เรื่องนี้นะครับ ในคำร้องของฝ่ายค้านมีการพูดประเด็นนี้
ท่านไม่ได้อธิบายเรื่องนี้อันที่สองนะครับ
เรื่องของ ความการที่ท่านได้ประโยชน์จากพรบปปช.
ครับ เรื่องการ แสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน นะครับ ทำให้ ใช่ครับการเป็นนายกต่อเนื่องและทำให้
ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน นะครับมาตามพรบ.
ปปช ครับพรบประกอบรัฐธรรมนูญ อ่า นะครับปปชซึ่งประกอบรัฐธรรมนูญหกสิบ
ถ้าหากว่าความเป็นนายกตามรัฐมนูลต้องเริ่มนับหกเมษาหกสิบ
การยื่นบัญชีทรัพย์สินก็ต้องยื่นใหม่อีกทีสิครับ
แต่ปรากฏว่าไม่ต้องยื่นใหม่ แปลว่าได้ประโยชน์จากการเป็นนายกมาก่อน
ตรงนี้ผมก็รอฟังปรากฏว่าท่านไม่ได้พูดถึงเลย

ไม่ได้พูดถึงเลยครับไม่ใช่ยกตัวอย่างไม่ได้กล่าวถึงประเด็นนี้เลย นะครับ ไม่ได้พูดถึงอ่า
ไม่ได้กล่าวถึงในข้อนี้เลยทีนี้เราไม่ทราบว่า คำวินิจฉัยที่อ่านเนี่ยนะครับ
ก็บ่อยครั้งนะครับที่พอเป็นตัวจริงเนี่ย จะมีการเติมเข้าไป ครับ อืม
วันนี้เหมือนกับว่าทำลงมติไปตอนเช้าแล้วก็มาทำเป็นคำวินิจฉัยกลางให้มาอ่าน
แต่ว่าไอ้คำที่จะเผยแพร่เป็นทางการเนี่ยบางทีก็จะมีการเพิ่มเติมเข้าไป
เดี๋ยวต้องรอฟังในข้อนี้แต่สรุปคือ สรุปคือว่า ไม่พ้นตำแหน่ง
เพราะระยะเวลา แปด ปีตามมาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสี่เริ่มนับเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ คืออาจารย์ถ้าเกิดว่า ว่าดูตรงนี้แล้วเนี่ย ใช่ครับ
เป็นเหตุผลที่สามารถหักล้างแล้วก็สารท่านรับฟังตรงนั้นหรือเปล่า

ใช้มีแค่ประเด็นเดียวเองนะ นะครับประเด็นนี้อยู่ในประเด็นที่สามของทีมกฎหมาย
ทีมกฎหมายมีทั้งหมดเจ็ดประเด็นนะครับเป็นประเด็นกฎหมายอยู่ห้าประเด็น
มีสองประเด็นที่ไม่ใช่เป็นกฎหมาย นะครับข้อที่ข้อแรกนี่ศาลไม่ใช้เลยนะ
ข้อแรกบอกว่า ขาดตอน อันนี้อันนี้ผมบอกแล้วอ่อนสุด นายกขาดตอน
ซึ่งศาลท่านบอกว่าเป็นนายกต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าการเริ่มนับแปดปีเริ่มนับเมื่อประกาศใช้
ไม่มีขาดตอน ของของที่กฎหมายพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าขาดตอนคือรัฐธรรมนูญประกาศใช้ปี ใช่ครับ
แล้วก็มาช่วงก่อนเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งปีหกสอง ท่านไม่ได้ใช้เลยเพราะมันฟังไม่ขึ้นเลย
ท่านบอกนับตั้งแต่หกศูนย์ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ประเด็นเรื่องของ การเป็นกฎหมายย้อนหลังเนี่ยนะครับ
มันก็เกี่ยวพันกับ สอง สองข้อนะครับในทีมกฎหมาย นะครับ
ซึ่งท่านไม่ได้พูดถึงในกรณี ที่ฝ่ายค้านเขาร้องไปนะ
ท่านไปกล่าวถึงกรณีของพรรคการเมืองที่ถูกตัด กรรมการบริหารพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์

คือคุณศิราเนี่ยเคยมีคดีต้องโทษจำคุก

ซึ่งข้อนี้ทีมกฎหมายก็ไม่ได้อ้างถึงนะ อืม
เรื่องพักการเมืองที่ตัดสิทธิ์ย้อนหลังได้เนี่ย

แต่ว่าท่านก็ ไม่ทราบด้วยเหตุใดนะครับ
ท่านไม่ได้มาแก้ ในข้อนี้เลย
ว่าในคำวินิจฉัยอื่น

ที่เคยตัดสินที่มันเข้าข่าย

เนี่ย จะมีการไปเติมหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ผมฟังอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่ได้ยินพูดแค่อันเดียวใช่ไหมคุณภาคภูมิได้ยินด้วยกันใช่ไหม
กับเรื่องพักการเมืองแล้วก็มาพูดเรื่อง การประชุมของ
คณะกรรมการร่าง รัฐธรรมนูญครั้งที่ ห้าร้อย ก็เหมือนที่อาจารย์ ครับครับ ครับ
ริญญาบอกก็คือ ทางศาลท่านก็มองว่า มันเป็นการประชุมเพื่อที่จะอธิบาย
แนวความคิดของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเท่านั้น แล้วก็ประชุม ครับ
ตั้งหลังจากที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ไปแล้วตั้งหนึ่งปีห้าเดือน
ประเด็นเป็นประเด็นที่ห้าของทีมกฎหมาย ครับก็เนี่ย ซึ่งเขาก็ส่งไป
เขาพูดอยู่ในคือทั้งหมดเจ็ดประเด็นที่ที่เป็นข้อของทีมกฎหมาย
แย้งไปเนี่ยอันเรื่องของการประชุมครั้งที่ห้าร้อยเนี่ย
เป็นครั้งที่ห้า ก่อนที่ตอนหลังจะมีครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเผยแพร่ออกมา
ซึ่งท่านไม่ได้พูดถึงครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเลย ที่เป็นการบันทึก
รับรอง ท่านไม่ได้พูดถึงเลยท่านเพราะ คือจะบอกว่าท่านถ้าพูดถึง
จะพูดยาก หรือท่านอาจจะตอบในตัวอยู่แล้วหรือเปล่าว่า ก็เป็นการประชุม
หลังจากรัฐมนูลประกาศใช้ตั้งหนึ่งปีห้าเดือน ไม่เชิงตอบในตัวครับ
คือตอบในธรรมนองที่ว่าไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงบันทึกไว้ยังไงเนี่ย
หลังจากรัฐธรรมนูญประกาศใช้ไปแล้วหนึ่งปี และสองนะครับเอ่อ
ความเห็นของสองท่านเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเอามาใส่ไว้ใน อืม
เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เนี่ยแค่นี้ดังนั้นก็ก็จบไป
ศาลก็ไม่ถือว่าเป็นประเด็นใช้ในการตีความว่า
แปดปีเริ่มนับก่อนหน้ารัฐธรรมนูญประกาศใช้ไหมก็ไม่ตัดออกไปเลยไม่นับ
อาจารย์มองว่าทำไมศาลถึงไม่มองว่า
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกหลังเลือกตั้งปีหกสอง
คือคือ อ๋อไม่ได้ ผม ซึ่ง จะเป็นได้ถึงปีเจ็ดสิบ

ผมบอกไปแล้วว่าไม่มีทางครับที่จะไปนับ

พอฟังได้แต่เพียงแต่ว่าข้อโต้แย้งทางกฎหมายที่ท่านไม่อธิบาย

อันที่หนึ่งครับเคสของคุณศิระเจนจาคะ
ทำไมท่านถึงวินิจฉัยคดีซึ่งจบไปแล้วยี่สิบกว่าปี
เอามาใช้ทำให้คุณศิระพ้นตำแหน่งได้
อันที่สองนะครับคือเรื่องของการแสดงบัญชีทรัพย์สิน
อย่าลืมว่าพรป ปปชเนี่ย เป็นพรปซึ่งประกอบรัฐธรรมนูญสอง
แล้วท่านนายกนะครับได้ประโยชน์จากพรปฉบับนี้
โดยการไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน ในการเป็นนายกครั้งที่สอง
ถ้าหากว่านับอย่างที่สารท่านนับเนี่ย
ก็แปลว่าเมื่อรัฐมนูลประกาศใช้ สองห้าหกศูนย์ ปุ๊บเนี่ย นะครับก็ต้องแสดงอีกทีหนึ่ง
ผมรอฟังแต่ท่านไม่ได้ไม่ได้ชี้แจงนี่ผมก็แปลกใจนะครับคุณภาคภูมิ ครับ
แต่ประเด็นคือว่าผมได้คาดการณ์ว่า ท่านจะต้องพูดถึงสองสามประเด็นที่ว่าไป
เรื่องของการที่ท่านไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินในการเป็นนายกครั้งที่สอง
แปลว่าเป็นต่อเนื่องมาก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้
และสองเนี่ยเคสของคุณศิระเจนจาคะ
แต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้พูดถึงเลย ในเรื่องนี้
แม้กระทั่งการบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งท่านก็ไม่ได้กล่าวถึง
ท่านตัดไปดื้อเลย ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่จะมาใช้ในการตีความ
แล้วอาจารย์จะไปหาฟังจากไหนจะไปจะจะไปหาคำตอบจากไหน

หรือต้องรอคำวินิจฉัยส่วนตัวของของแต่ละท่านที่จะออกมา
คือคำวิจัยส่วนตนเนี่ยเป็นเรื่องของแต่ละท่านแต่ละท่าน
ที่มีผลทางกฎหมายนี่คำวินิจฉัยส่วนกลาง

คืออย่างนี้ครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ
คือ เมื่อกี้เป็นฉบับจริงแหละ
แต่ว่าฉบับที่จะเป็นฉบับที่เหมือนกับไม่เผยแพร่

แต่ว่าในตอนที่จะเป็นฉบับเป็นทางการออกมานะครับ

เคสอื่นที่เทียบเคียงกันก็ดี นะครับ

ไม่ปรากฏอยู่ในเหตุผลเมื่อสักครู่นี้เลย
ซึ่งคนก็รอฟังอยู่เนี่ยทำให้ มันคล้ายกับว่า
ถ้าพูดกันอย่างเป็น อาจารย์สอนกฎหมายนะครับ
ก็จะบอกว่าเหมือนกับประเด็นที่ตอบยาก
คือท่านให้เหตุผลไปเลยว่า ก็เริ่มนับเมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้
ประเด็นอื่นที่มีการโต้แย้งร้องกันก็ ก็

เดี๋ยวถ้าตัดได้ทันจะให้ฟังย้อนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

เนี่ยนะฮะอาจารย์ท่านผู้ชมด้วยนะครับ

พลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้ถึงปีหกแปด

รวมทั้งเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมต่าง

มันจะส่งผลยังไงกับตัวพลเอกประยุทธ์เองด้วยหรือเปล่า
อีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับ ครับ

ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ผู้ถูกร้องจึงดำรงตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรี ยังไม่ครบ

มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่

ตามรักมีแห่งรัฐไทยภิสุฆัล
มาตรา
ท่านผู้ชมครับนี่คือการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เราย้อนให้ฟังอีกครั้งนะฮะ
ก็เหมือนกับที่คุยกันในช่วงแรกนะครับ
อาจารย์ปริญญายังอยู่กับผมที่นี่นะฮะเปิดปากกับภาคภูมิ
อาจารย์ถ้าเกิดมองไปถึงข้างหน้าเนี่ย หรือว่าณปัจจุบันตรงนี้เนี่ย
คิดว่าพอผลออกมาอย่างนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า

คือ กับตัวท่านนายกเนี่ยนะครับก็ผลคือท่านก็กลับมาเข้าธรรมเนียบ
ก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม ครับ ไทยคู่ฟ้าได้เหมือนเดิม นะครับ
แล้วก็ผลเนี่ยก็จะมีไปถึง หกเมษา
ความหมายคือเลือกตั้งใหม่ก็ยังลงนายกได้ครั้งหนึ่ง
ในครั้งที่สองก็จะเป็นนายกได้สักสองปี
คือไปถึงหกเมษา ปีหกแปด นะครับ
ทีนี้ ในเรื่องนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ว่าท่านจะเป็นว่าที่นายก อยู่หรือเปล่าในการเลือกตั้งคราวหน้า
แต่ว่าในคราวนี้ คือท่านสามารถอยู่จน ครบวาระได้
ถ้าท่านไม่ยุบสภาหรือมีเหตุแทรกซ้อนที่ทำให้ต้องยุบสภา
ใช่ครับทีนี้ประเด็นคือท่านจะอยู่ได้ครบไหมเนี่ย
ก็เป็นเรื่องทางการเมืองแล้ว นะครับ
เพราะว่า ก็พูดอย่างไม่อ้อมค้อมว่าท่านก็
แล้วก็ถามว่าวันนี้ นะครับจะมีการชุมนุมมี
โมงเย็นนี่กลุ่มคณะหลอมรวมประชาชนของคุณจตุพร
กับทนายนกเขา ที่ราชประสงค์ ครับ ครับ
เขาก็รอฟังผลจากนี่แหละสารรัฐมนูล

เนื่องจากว่า สภาชุดนี้จะอยู่ได้ถึงแค่ยี่สิบสี่มีนาคมปีหน้า

นะครับอันที่สองเนี่ยถามว่าคุณภาคภูมิหรือท่านผู้ชมเนี่ย
แปลกใจกับผลที่ออกมาไหม

ก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่คาดหมาย
กันอยู่ว่าโอกาสที่ท่านจะไม่พ้นตำแหน่งมีมากกว่าพ้นตำแหน่ง
ความหมายผมคือว่าผลที่ออกมาแบบนี้ไม่ได้ทำให้คนแปลกใจ
ในทางกลับกันถ้าหากว่าท่านพ้นตำแหน่งสิครับ
จะน่าแปลกใจกว่าเพราะว่าเสียงที่ เราดูดูกันเนี่ยนะครับ
คาดการณ์ส่วนใหญ่ก็เห็นในทางที่ว่าท่านน่าจะไม่พ้นตำแหน่ง
ดังนั้นผมความหมายผมก็หมายว่า ในการแสดงออกนะครับของ องค์กรภาคประชาชน
หรือการชุมนุมต่างเนี่ยก็ต้องมีอยู่แล้ว
ที่เขาเห็นต่างมาจากคำวินิจฉัยของศาล นะครับ
เพียงแต่ว่ามันจะถึงขนาดเป็นเรื่องเป็นราวรุนแรงไหม
ผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น

ผมขอคุยกับคุณธนกรวังบุญคงชนะหน่อยนะฮะ
สพักพลังประชารัฐสสบัญชีรายชื่อ
โฆษกรัฐบาลตอนนี้อยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

ทราบผลเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็ติดตามอยู่ฮะติดตามอยู่

จริงแล้วเมื่อวานผมก็ได้มีโอกาสไปพบท่านนายกนะครับท่านก็ยืน
ว่าว่าน้อมรับในคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลนะครับ
ซึ่งวันนี้ผมได้ดูคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ย
ไม่ต้องมีความรู้หรือกูรูทางกฎหมายเยอะแยะมากมายเนี่ย
ก็พอจะเข้าใจนะฮะว่า สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างเนี้ย
ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแล้วนะ

รัฐมนุนปีหกศูนย์เนี่ยเป็นตัวกำหนดกติกาต่างมา
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องเริ่มนับในปี
อันนี้คือความหมายของของชาวบ้านแบบผมคิดนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย
ทุกฝ่ายเนี่ยก็ควรจะน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของม็อบกลุ่มม็อบต่างที่หายใจเข้าหายใจออก
เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ท่านก็ควรเคารพประชาธิปไตยตามที่ท่านหายใจเข้าหายใจออกนะครับ
ไม่ใช่ว่าพอเป็นอย่างนี้ท่านก็บอกว่า
ตัดสินแบบนี้ท่านก็ชุมนุมลงถนนแน่นอนอย่างนี้
ซึ่งผมว่าประเทศมันก็อยู่ไม่ได้ถ้าท่านคิดอย่างนี้นะครับ
ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองก็อยู่ยากนะครับ ครับ
คือคุณธนกร มองว่า ทุกคนเนี่ยควรจะเคารพกับคำตัดสินคำวินิจฉัยของศาลที่ท่านได้ให้เหตุให้ผลแล้วก็ได้วินิจฉัยออกมาแล้วนะขณะนี้
ผมว่าอย่าว่าแต่ผมเลยคุณภาคภูมิเองก็ทราบอยู่แก่ใจนะครับว่า
แต่ว่าพอตัดสินแบบนี้ผมถึงบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะว่าพอ
เป็นแบบนี้ท่านเวลาตัดสินถูกใจท่านท่านก็บอกว่าเป็นธรรมแล้ว
มันมันลำบากอะครับถ้าถ้าสังคมมันเป็นแบบนี้
ผมเองไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วย
กับสิ่งที่การเคลื่อนไหวในบางเรื่อง

แต่ว่าบางอย่างเนี่ย

มันควรจะน้อม ทำ หรือเปล่า ถูกไหมครับมัน

แต่ว่าถ้าเราเนี่ยคือนักกฎหมายบ้านเราเนี่ยเยอะแยะมากมาย
แม้แต่ท่านอาจารย์เองหรือกูรูทางกฎหมาย
ผมก็นั่งดูนั่งฟังแล้วก็วิเคราะห์ก็
ทุกคนก็มีมุมมองของท่านไปนะครับ
แต่ว่าตัวบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ย
สารรับนูลเป็นคนบังคับเป็นคนใช้กฎหมาย
เพราะฉะนั้นท่านก็วินิจฉัยตามนี้เราก็ควรเคารพถูกไหม
คือถ้าเกิดว่าจะมีการพูดถึงหรือว่าวิเคราะห์

แต่ถ้าจะไปชุมนุมแล้วลงถนนโดยอ้างเหตุผล
ตรงที่พลเอกประยุทธ์ได้อยู่ต่อถึงปีหกแปด

มองว่ามันไม่ควรอย่างนี้เหรอฮะใช่ไหม
ผมว่ายังไงก็คนส่วนใหญ่อย่าว่าแต่ผมเลยคุณภาคภูมิ
ประชาชนคนไทยเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่
ถ้าเขามองด้วยจิตใจที่เป็นธรรมเนี่ยครับ
เขาจะคิดอย่างนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยนะ

ผมก็อ่านหนังสืออ่านเอกสารหรือว่าศึกษา
ก่อนหน้านี้ก็ผมก็ฟังอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วผมก็ทุกคนก็ต้องน้อมรับใช่ไหมฮะ
เพราะไม่งั้นสังคมมันก็เดินหน้าไปลำบากนะครับถ้าเราเรานี่อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องเคารพกฎหมายแต่ว่าถ้าท่านไม่เคารพกฎหมายเนี่ย มันก็เดินยากนะครับ ครับ คุณ
คุณธนกรอย่างอย่างในมุมของ อย่างที่คุณธนกรมองเนี่ยว่า
แต่ถ้าเกิดจะอธิบายแทนในฝั่งของคนที่เขาเห็นต่างหรือว่าคนที่เขาไม่เข้าใจเนี่ย
ปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยตั้งแต่เป็นคอสชตรงนั้นเนี่ย ตรงนี้ถือว่า
เป็นนายกลักษณะแบบไหนอะไรยังไงก็คือคือผมว่าถ้า
ถ้าเราอธิบายเราก็กลับไปย้อนสู่จุดเดิมที่ที่ท่านอาจารย์
มากมายที่ที่เราพูดกันมาตั้งหลายเป็นเดือนแล้วนะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เพราะว่าผมคิดว่าเราไม่ควรไปไปมองแบบ
คือผมบอกผมมองแบบชาวบ้านเนี่ยฮะ ผมคิดว่ากติกาเนี่ย ครับ
ถูกกำหนดมาตั้งแต่รัฐมนุนปีหกศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนายก
เป็นนายกรรมตรีในปีหกสิบก็ควรจะนับปีหกสิบเท่านั้นเอง
ส่วนในปีห้าเจ็ดเนี่ยมันวัดมาหรือเปล่า
คิดง่ายๆเป็นรัฐมนูลฉบับชั่วคราวไงฮะ
ผมก็ผมคิดว่าท่านอธิบายได้ได้ง่าย
ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเนี่ยนะครับแต่ว่าหลังส่วนหลังจากนี้เนี่ย
เหมือนที่ท่านอาจารย์ปริญญาพูดเนี่ยว่ากลุ่มม็อบต่างเนี่ย
ผมเข้าใจว่า มันก็มันก็มีตามปกตินะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายมากมาย
เหมือนในก่อนหน้านั้นในยุคปีห้าสี่ห้าสามหรือไม่
คิดว่ามันไม่ควรไปถึงขนาดนั้นครับ
คุณธนกรได้วันนี้พอผลออกได้ส่งไลน์หรือว่าโทรศัพท์หรือว่าสอบถาม
หรือว่าคุยกับพลเอกประยุทธ์หรือยังฮะ
ก็ได้ ก็ ก็ได้ไลน์คุยกัน อะไรนะฮะ
ไปหาแล้วใช่ไหมฮะท่านว่ายังไงบ้างครับเนี่ยหรือว่าไลน์ส่งไปว่ายังไงฮะ ท่านผมก็
ผมก็บอกท่านว่าก็เหมือนที่ผมบอกคุณเมื่อวานที่ผมบอก
กลับเรียนท่านนายกนะครับว่าท่านนายกบอกว่าออกมาแบบไหนท่านก็น้อมรับทุกอย่างตามเป็นไปตามกฎหมาย
ผมก็บอกเรียนท่านว่าท่านนายกเป็นคนดี
ความดีของท่านเนี่ยจะจะปกป้องท่านผมก็พูดแค่นี้เองเมื่อวาน
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็บอกท่านว่าท่านนายกเป็นคนดี
ผมเชื่อว่า พระสยามเทวาธิราชหรือความดีของท่านเนี่ยจะปก
คุณคุณธนกรผมขอต่อไปถึงเลือกตั้งครั้งหน้าหน่อย
ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าพักพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกต่อ
จะลำบากไหมครับเพราะว่าจะเป็นนายกได้อีกแค่ถึงปีหกแปดอะไม่ไม่ครบสี่ปีในสมัยหน้าอย่างเนี้ย
แต่ผมวิเคราะห์ได้ อ่ายังไงฮะ หลายหลายฝ่ายเมื่อกี้ผมดูบางช่องเนี่ยอาจารย์สุนวลสกุลหรือหลาย

วิเคราะห์ไปข้างหน้าแล้วว่าพลังประชารัฐเนี่ยหลังจากนี้พรรคแตกวุ่นวายอะไรต่างๆเหล่านี้

ถูกไหมครับผมผมย่อมรู้ดีว่ากระบวนการภายในพักเนี่ย
ผมถึงบอกตลอดว่าวันนี้พลเอกประวิตรวงสุวรรณกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์

ท่านคบกันมาสี่สิบปีนะฮะ
ผมอยู่กับท่านนายกแค่ปีเดียวเนี่ยผมยังมีความเคารพรักท่านนายกถึงมากมายถึง
ภาษาอะไรกับสามท่านที่เขาอยู่กันมาตั้งสี่สิบปี
กระบวนการกระบวนการ ภายในพรรคเองก็ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งอะไรทุกวันนี้
แล้วก็ทุกอย่างก็อยู่ด้วยความสงบ
ส่วนจะไปสู่ข้างหน้าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือไม่เนี่ย
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมคิดว่า ไม่ว่าจะอยู่ได้สองปี
ไม่มีใครอยู่เกินสองปีแล้วก็ยุบสภาสองปีสามปีก็ยุบสภาทั้งนั้นแหละ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่คุณหลายหลายฝ่ายมองว่าเป็นจุด ไม่บวกเนี่ย
มันสามารถวางกลยุทธ์เป็นบวกได้ผมคิดว่าตรงนี้มันยุทธศาสตร์ของการเลือกตั้งนะครับ สามารถ
สามารถวางกลยุทธ์ให้ให้หาเสียงด้วยนายกที่จะอยู่อีกสองปีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคุณธนกร
อันนี้ผมผม ผมถามจริง ภาคภูมิคิดได้ง่ายผมตอบง่ายๆเนี่ยคือถามว่าคนพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยเป็นรัฐบาลในอดีตเนี่ย
ถามว่ามีกี่พักมีกี่กลุ่มที่อยู่ครบวาระสี่ปีมันแทบไม่มีเลย
ก็มีไทยรักไทยตอนคุณทักษิณใช่ไหมสี่ปี นี่ เนี่ย ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้ก็กำลังจะครบสี่ปี ก็แล้วก็ แล้วก็ มีพลังประชารัฐเลย
สภาทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของเวลาเนี่ยผมคิดว่า
มันไม่ได้สำคัญมากมันอยู่ที่ว่าท่านอยู่แล้ว
พลังประชารัฐเนี่ย คุณธนกรสสในพรรคเนี่ยกำลังบอกว่า
โดยอยู่แค่อีกแค่ถึงปีหก

ก็เชื่อว่าไปได้ประชาชนจะจะยอมรับด้วยความความดี
หรือว่าการทำงานของพลเอกประยุทธ์อย่างนี้หรอ อันนี้คือ
อันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม
ส่วนตัวเพราะว่าถ้าจะถ้าจะไปต่อเนี่ยมันก็มีวิธีการ ยุทธศาสตร์
กลยุทธ์มากมายในการนำเสนอกับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ในเมื่อเรามีนายกที่เป็นคนดีคนซื่อสัตว์มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ย
แล้วก็มีผลงานในแปดปีเนี่ยผมถามว่าถ้าเรา คนไทยเนี่ย
เขาก็ต้องก็ต้องดูตรงนี้ด้วยมันสามารถวางยุทธศาสตร์ที่เป็นบวกได้
แต่วันนี้หลายฝ่ายผมเข้าใจนักการเมืองอาชีพท่านอาจจะมองว่า
วาระสองอยู่ได้แค่สองปีเนี่ยมันน้อยไปนะ ต้องสี่ปีอะไรต่าง คิดผม อืม
ว่าตรงนี้มันสามารถวางยุทธศาสตร์ภายในพรรคได้ ถูกไหมครับ ครับ
นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้เสนอคนเดียวด้วยซ้ำไปก็เสนอทั้งสามคนถูกไหมฮะ
ฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันไปกันได้ ได้ เดี๋ยวใกล้ใกล้เลือกตั้ง
ได้ฮะเดี๋ยวใกล้เลือกตั้งผมผมจะขอคุยด้วยแน่นะคุณธนกรพรรคพลังประชา รัฐด้วย เอายินดีเลยครับ
เดี๋ยวต้องจับตาดูเลยการเสนอแนวคิดลักษณะ ถ้าบิ๊กตู่อยู่ได้สองปีแต่เป็นคนดีทำให้ชาติบ้านเมืองได้เนี่ย
เออมันจะไปทางไหนยังไงวันนี้ขอบพระคุณนะคุณธนกรครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ครับ ครับท่านอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวอาจารย์รอแป๊บเดียวนะผมขอให้ฟังทางสสฝ่ายค้านนิดนึงก่อน
นายแพทย์ ชลน่าน ศรีแก้ว นะฮะ ซึ่งฝ่ายค้านนี่เป็นผู้ที่ยื่นคำร้องไปเลยนะฮะลองฟังดูนะฮะ ดีครับได้ฟังทั้งสองข้างเลย ดีฮะ
รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบสี่ มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ ข้อสามเลย
ข้อ สาม เมื่อรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกอ้างความชอบธรรมจากผู้มีอำนาจบ่อยครั้งว่า
เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงและผ่านการลงประชามติของประชาชน
การตีความให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้อยู่ในตำแหน่งเกิน แปด ปีได้
นอกจากขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแล้ว
ยังขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชน
ซึ่งเป็นเจ้าของ ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจประชาธิปไตยด้วย
อันถือเป็นการทำลายรากฐานของระบอบประชาธิปไตย

เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการผูกขาดการใช้อำนาจ

เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจหน้าที่ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
แต่การวินิจฉัยที่ส่อว่าขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเสียเอง
ย่อมเป็นการทำลายคุณค่า
นี่คือท่าทีจากทางพรรคฝ่ายค้านนะครับที่แถลงที่ทางรัฐสภานะฮะ
ทางภาคฝ่ายค้านก็มีมุมมองว่าไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยที่ออกมา
อาจารย์เมื่อกี้คุณธนกรพูดถึงอยู่
ความจริงความจริงผมเรียนว่า มันจบแล้วในทางกฎหมาย
เมื่อองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ตามรัฐมนูลได้วินิจฉัยออกมา
ซึ่งเราได้ชี้ไปแล้วว่าท่านก็เป็นนายกได้ถึงหกเมษาหก
แต่ถามว่าประชาชนซึ่งไม่เห็นด้วยเนี่ยแสดงออกได้ขนาดไหน
ผมว่าในขอบเขตของการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญ
คือผมเข้าใจว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการ ไปประท้วงสารรัฐธรรมนูญ
แต่ว่าถ้าจะมีการแสดงออกเนี่ยเราต้องยอมรับว่า
มันเป็นเรื่องการแสดงออกต่อตัวท่านนายก
พอดีมันมีข้อที่จริงอยู่ประการหนึ่งนะครับคือ
เนื่องจากว่า ศาลรัฐธรรมนูญเก้าท่านเนี่ย มีเจ็ดท่าน
ที่มาหลังจาก ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้า
ก็หลังคอสชใช่ไงมันมีความยึดโยงอยู่
ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการแสดงออกนะครับ
ในลักษณะที่ไม่ใช่ต่อศาลยุติธรรมที่เป็นการทั่วไป
เขาหมายถึงสารรัฐธรรมนูญ ไม่ได้หมายถึงศาลที่เป็นการทั่วไป อาจารย์แต่ศาล รัฐธรรมนูญ
คือผมผมอธิบายแบบนี้เพื่อจะบอกว่าถ้าจะมีการแสดงออกเนี่ยนะครับ
อันที่หนึ่งผมเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เป็นการประท้วง แล้วก็ไม่ยอมรับนะครับคำวินิจฉัย
แต่เป็นการแสดงออกต่อตัวพลเอกประยุทธ์
และต่อศาลก็ในความหมายของการที่เขาเห็นความยึดโยงว่า
อย่างน้อยคือเจ็ดท่านในเก้าท่านเนี่ย มาหลังจากการยึดอำนาจ ครับ
คือยึดโยงกับทางคอสชและท่านนายก
นั้นผมคิดว่า เรื่องนี้นะครับใน ใน โอกาสข้างหน้าต่อไปเนี่ยนะครับ
เมื่อมีการพูดถึงเรื่องของรัฐมนูล การแก้ไขรัฐมนูล
แม้กระทั่งพูดถึงการจะมาร่างใหม่เนี่ย
หัวข้อเรื่องสารรัฐมนูล นะครับเนี่ยจะมีการพูดถึงกันมากเลย
ว่าทำยังไงให้เกิดศาลรัฐธรรมนูญที่ มีความเป็นอิสระ นะครับ ครับ
จากฝ่ายที่ตัวเองได้รับเลือกมานะครับ
คือในครั้งนี้มันมีความยึดโยง นะครับ

ทำให้เลยมีคำถามและการแสดงออกดังที่ว่า
แต่ผมก็เรียนว่าผมก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่า
ว่าเนื่องจากว่าอันที่หนึ่งคือคำวินิจฉัยแบบนี้
ไม่ได้เกินกว่าความคาดหมาย นะครับ
อันที่สองคือ ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ
เวลาของท่านนายกเนี่ยก็จะอยู่ยังไง
วาระก็ครบ ของสภาเนี่ยยี่สิบสี่มีนาคมปีหน้าก็ครบวาระ ครับ
ผมก็เลยมองว่าจะเป็นการแสดงออก
แต่ผมไม่คิดว่าจะถึงขนาดที่เรียกว่า ต้อง ขับไล่นะครับ
ถ้าไม่ไปไม่เลิกก็ไม่น่าจะขนาดนั้นนะ
แต่จะเป็นการแสดงออกว่า เราต้องรอฟังนะครับ
ว่าหลังจากคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยนะครับ
สังคมในส่วนต่างเนี่ยเห็นยังไง
เราจะเห็นสถานการณ์ดีขึ้นในเย็นวันนี้และพรุ่งนี้ครับ
คือถ้าถ้าเอาโดยหลักโดยปกติเลยทั่วไปเนี่ย

และได้เป็นต่อถึงยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตามวาระสภาชุดนี้
นะอันนี้อันนี้ตามวาระเลยนะ ถ้าไม่ได้มีเรื่องอุบัติเหตุ ครับ

ส่วนที่บอกว่าสามารถเป็นได้ถึงปีหกแปดเนี่ย
เมษายนสองห้าหกแปด คือต้องเลือกตั้งแล้วกลับมา
ต้องเลือกตั้งแล้วพักถ้ามีพัก

แต่ว่าคิดว่าในทางการเมืองมันต้องมีนั่นแหละ
พรรคการเมืองที่จะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายก ครับ
แล้วพอพักนั้นได้สอสอเยอะ จับกลุ่มกันได้ ครับ
ก็ไปเสนอในสภาเพื่อให้โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ซึ่งจะมีสวเนี่ยร่วมโหวตด้วย
เพราะบทเฉพาะการที่สวร่วมโหวตด้วยยังถึงปีหกเจ็ด
พฤษภาคมหกเจ็ด ครับ พฤษภาคมหกเจ็ด

เพราะว่าสว จะร่วมเลือกนายก
ในการเลือกนายกหลังเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแน่นอน
ความหมายคือถ้าพลเอกประยุทธ์ท่านจะประสงค์จะเป็นนายกต่อ
แล้วมีพักเสนอท่าน แม้จะเป็นได้สองปี

เพราะสวเป็นของท่านเลือกมา
ฟังจากคุณธนกรเมื่อสักครู่นี้คุณธนกร อยู่พรรคพลังประชารัฐ
คุณธนกรบอกส่วนตัวก่อนนะยังไม่เกี่ยวกับพักนะ
แต่มันก็มีทางที่มันจะสามารถไปเสนอแนวคิด
หรือว่าไป หาเสียงหรือบอกกับประชาชนได้ว่า

แต่แคนดิเดตนายกของเราที่ชื่อพลเอกประยุทธ์
ก็มีความดีแบบนั้นทำงานแบบนี้ผมก็นึก
ผมก็นึกตามนะครับ ที่ว่าเป็นกลยุทธ์เนี่ย
นึกตามที่คุณธนากรพูดผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะคิด

เอาละสองปีแรก นายกคือพลเอกประยุทธ์
แล้วจะมีเบอร์สองเป็นต่อ
ก็คงจะหาเสียงอย่างนั้นถ้าหากว่าจะ

เพราะว่าวันนี้ถือว่าชัดเจนใช่ไหมว่าสาร
จะบอกว่าครบสองปียุบสภาไม่มีใครหาเสียงก็หรอก
ก็ต้องมีเป็นได้สองปีแล้วอีกถัดไปก็จะเป็นใครต่อมา
ทีนี้ผมผมเรียน ตรงนี้นะฮะแปดครับ
ปีเนี่ยนะครับมันก็ไม่นับในช่วงเป็นนายกรักษาการนะ
ผมเล่าให้ท่านท่านผู้ชมและคุณภาคภูมิฟังนะครับ
สมมุติว่า พลเอกประยุทธ์ท่านอยู่ถึงยี่สิบสี่มีนาคม
หกสอง อ่าหกหกฮะหกหก

วาระสภาวาระสภาชุดนี้หมดหกหก นี่
ก็ต้องเลือกตั้งเนี่ยนะครับภายในไม่เกินสี่สิบห้าวัน นะครับ
แล้วการประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ย กกตมีเวลาถึงหกสิบวัน ครับ
ครับตอนนี้ก็สามเดือนครึ่งนะแล้วกว่าที่จะ เลือกนายกได้อีกสักเดือนหนึ่ง
ก็สักสี่เดือนครึ่งไอ้ช่วงเวลาประมาณสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย
ไม่นับอยู่ในแปดปีนะ ไม่นับช่วงเพราะกฎหมายบอกแล้วว่าไม่นับช่วง รักษาการ
ก็แปลว่าจะเริ่มนับอีกทีสมมุติถ้าอยู่ครบเดือนมีนาเนี่ย นับอีกสี่เดือน
ตอนนี้หกถึงถึงเดือนมีนาเนี่ยหกเดือน สิงหาก็แปลว่าท่านจะเป็นนายกได้ถึงสิงหาปีหกแปดนะครับ
อีกสิบ เดือน ไม่ใช่แค่เมษาเพราะฉะนั้นจะได้แถมอีกสี่เดือนในช่วงที่รักษาการนายก
บวกสี่รักษาการ ก็เป็นสิบเดือน ใช่ครับ
ก็คือหมายว่าถ้าผมพูดเร็วๆขนาดนี้นะครับหมายถึงถ้าอยู่ครบถึงยี่สิบสี่มีนาคมหกหกนะ
ท่านจะได้แถมอีกสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนเลยก็แปลว่าไม่ได้จบแค่หกเมษานะ
เพราะจะมีช่วงที่รักษาการจะไม่นับรวมบวกอีกสี่เดือนนะครับเมษาก็คือไปตกเอาสิงหาไง ครับ
ดังนั้นผมก็เลยมองว่าท่านนายกก็ ก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเพราะว่าก็เป็นได้แค่ได้แค่ได้แค่นั้นคือประมาณ สองปี นะครับ
แต่ถ้าผมไปดู ดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าถ้าจะหาเสียง นะครับก็ต้องหาเสียงแบบเนี้ย คือเป็นนายกคนแรกนะ
มียุทธศาสตร์แบบนี้แบบนี้ทำต่อเนื่องให้ นโยบายที่ผ่านมาต่อเนื่องไปสองปีแล้วจะมี ว่าที่นายกคนที่สอง รับลูกต่อ
คงหาเสียงประมาณแต่ถามว่า ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแต่ว่านี่ยังอีกไกลครับคุณภาคภูมิ มันทีมหนึ่งทีมทีมหนึ่งทีม แต่
รอดูวันนี้กับพรุ่งนี้และกระแสสังคมว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมีผลกระทบคือต้องรอดู
ผมเชื่อว่านักข่าวจะไปรอทำข่าวเยอะเลย ในวันอังคารหน้า ประชุมครม.อืม ที่ครม
เผลอท่านอาจจะเข้าธรรมเนียบตั้งแต่วันจันทร์ก็ได้เข้าตั้งแต่ตอนนี้ยังเข้าได้เลย
แล้วก็จะรอดูว่าปฏิกิริยาเป็นยังไง
ในช่วงที่ว่าท่านนายกกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมว่าท่านรักษาการไปสามสิบเจ็ดวันนะ
นับถึงวันนี้ แต่ถ้าย้อนไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าห้าเจ็ด เนี่ย
ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาถึงหกเมษายนสองห้าหกศูนย์เนี่ยสองปีแปดเดือน ครับ
ถ้าบวกตรงนี้อีกสี่ปีเนี่ยเท่ากับเป็นนายกหกปีแปดเดือนนะ
เพียงแต่ว่ากฎหมายสารรัฐธรรมนูญให้นับตั้งแต่ หก เมษายน สองห้าหก

คุณภาคภูมิคิดว่าท่านเขียนเองไหม ก็
ต้องอ่านดูว่าท่านเขียนเป็นในภาษากฎหมายหรือเปล่า โอ้นี่ก็

เขียนยาวมากต้องใช้เวลาในการอ่าน

นี่ฮะท่านบอกว่า

เอาเป็นว่าท่านก็อธิบายเหตุผลแล้วก็พูดถึงเรื่องของการยอมรับในสิ่งต่าง
ที่เกิดขึ้นโดยทั้งก่อนหน้านี้และผลที่ออกมาณปัจจุบัน

เวลาเราจะหมดละ

พลเอกประยุทธ์นะครับท่านบอกว่า
จะใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดและศักยภาพอย่างเต็มที่ต่อไป
ในการมุ่งมั่นในภารกิจพลิกโฉมประเทศ
ตามกลยุทธ์สามแกนที่เคยกล่าวเอาไว้ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมที่สุด

พูดถึงเรื่องการทำงานต่อไปแล้วก็พูดถึงโครงการต่างๆนะฮะ

ยังบอกเอาไว้นะครับบอกว่า
ทั้งนี้ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาในหลายๆประเทศ
การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์เป็นจุดพลิกผัน
ในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศ

เราเดินหน้ามาไกลและถูกทิศทางแล้วครับ
เราต้องช่วยกันทำให้เสร็จครับ ครับ
คงหมายถึงงาน ก็คือให้เป็นต่อจนครบวาระ

คุณภาค ภูมิคิดว่าท่าน พูดถึงงานอย่างเดียวเลยพูดถึงงานอย่างเดียวเลย
ท่านเตรียมไว้ก่อนไหม ทั้งหมดเนี่ย
เพราะว่าถ้าเกิดพูดจริงถ้าพิมพ์ยาวอย่างที่ว่า
คงพิมพ์ไม่ทันนะ แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยท่านบอกว่าตลอดเวลา
ตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคงเป็นช่วง
หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถือเป็นโอกาสให้ผมได้พิจารณา สามสิบเจ็ดวัน
และตระหนักมากขึ้นว่าผมจะต้องใช้เวลาอันมีค่าที่มีอยู่
อย่างจำกัดของรัฐบาลในการติดตามและผลักดันโครงการสำคัญต่างๆมากมาย
ที่ผมได้ริเริ่มเอาไว้ ครับ ให้เดินหน้าและเสร็จสมบูรณ์
สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับบ้านเมืองและสร้างอนาคตให้กับลูกหลานของเรา
ที่เหลือก็บรรยายเรื่องของงานต่างที่จะทำต่อ
ผมเรียนว่าถ้าที่ฟังดูเนี่ยถ้ายาวอย่างที่คุณภาคภูมิว่าเนี่ยนะครับ
ท่านคงจะเขียนเตรียมไว้ เขียนเตรียมไว้

ชั่นมันต้องเตรียมหลายเวอร์ชั่นสิอาจารย์

อาจารย์มองสถานการณ์การเมืองและบ้านเมืองนับจากนี้เป็นยังไงต่อ
คือผมคิดว่า มันก็คือเรื่องที่ ในทางกฎหมายจบแล้ว
จากนี้ ไปคือเรื่องครับครับจบแล้วชัดเจนต้องต้องยอมรับคำวินิจฉัยเพราะว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้วด้วย
จากนี้ไปคือเรื่องการเมืองครับ ว่าท่านจะบริหารการเมืองต่อยังไง ครับ
ทั้งในแง่ของ ในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็อาจจะไม่เท่าไหร่
แต่ว่าที่หนักกว่านี่คือนอกสภา ใช่ครับที่จะมีความไม่ เหมือนกับว่าความยอมรับอะไรต่างๆนะครับที่ลดน้อยถอยลงเนี่ยท่านจะทำยังไงการเมืองทั้งในสภาและนอกสภา

เปิดปากกับภาคภูมิกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง